รถพ่วงไปชนเสาไฟฟ้า แล้วสภาพที่จะให้ดูไฟลุกท่วมเลยค่ะ อ่าฮะ
ครับทีนี้คนในรถเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูภาพนี้ก่อนค่ะ
เพราะว่าพอหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะโอ้โหดูสิ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำนะรถพ่วงที่ไฟลุกท่วมแบบนี้
เพราะว่ารถพ่วงไปชนเสาไฟเสาหักโค้นลงมาเลย

ตรงนี้คือถนนพะหนโยธินสายชัยหน้าตาคลีค่ะ
แล้วมันอยู่ใกล้กับทางต่างระดับชัยนาตาคลี

ปรากฏว่าไม่เจอคนเจ็บคนตายนะคะ
แล้วเมื่อเช้าตำรวจกับเจ้าหน้าที่ทางหลวง
ก็เข้าไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
สภาพคือรถพ่วงพลิกคว่ำอยู่ข้างทาง

ข้างในเนี่ยก็มีเศษเหล็กเนี่ยบรรทุกอยู่เต็มคันรถไปหมดเลย
คนขับรถพ่วงเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอะไร
แล้วเขาเล่าให้กับนักข่าวฟังได้ด้วยค่ะ
ซึ่งคนขับรถพ่วงก็คือนายสุริยาทองขวัญอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะ
บอกว่าผมขับรถออกมาจากหน้าสวนนกชัยนาธ
จะเอาเศษเหล็กจากร้านรับซื้อของเก่าไปส่งที่ประจีน
ผมก็ขับข้ามสะพานต่างระดับมาแล้วก็จะกลับรถเข้าสายเอเชีย
รถเสียหลักไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรอะ
ไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นไฟมันช็อตไง
พอช็อตรอบคันเสร็จแล้วปุ๊บไฟก็เลยลุกท่วมแบบนี้
เลยถามบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคอนโซลหน้ารถเนี่ยอัดเขาที่ตัวเขาแล้วนะ
แล้วเขาค่อยแบบหลุดออกมาจากตรงนั้นได้
แล้วปีนออกทางหน้าต่างหน้ารถ แล้วคุณคิดดูสิจังหวะนั้น อะฮะ
ไฟมันช็อตตลอดเวลาเลยนะแล้วไฟลุกท่วมแบบนี้
ไม่เป็นอะไรได้ยังไงเขาบอกว่าอ๋อผมอะคล้องหลวงปู่ศุกร์
เชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงปู่ศุกร์มีตะกรุดหลวงพ่อเพี้ยนด้วยนะ
โอ้โหนี่ที่เอามาโชว์ให้ดูนะฮะ ใช่

รอดมาได้ครั้งนี้แต่อย่าประมาทอีกนะครับ

ช่วงนี้ก็ยังเดินทางหรือว่าอยู่ในพื้นที่ชุมชนบ้านเกิดของท่านนะฮะ

ตรวจสอบทั้งตัวเราเองด้วยคนพร้อมหรือเปล่าแล้วก็ถนนด้วยนะฮะ